ก็ต้องติดตามเรื่องของมาตรการของรัฐต่อนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการจะผ่อนคลายผ่อนปลน
ธุรกิจกิจการกิจกรรมในเฟสสามและเฟสสี่
และอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องที่กระทรวงการคลัง

โครงการเราไม่ทิ้งกันที่ผ่านมาจะต่อยอดได้
เพราะมีข้อมูลของผู้ได้รับการเยียวยาอยู่แล้ว
ทีนี้ก็เลยต่อยอดเป็นโครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกัน
รายละเอียดเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

ตัวเลขวันนี้ก็ติดเชื้อใหม่สามราย
พอสถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็อย่างที่ย้ำมาตลอดว่า
คนตั้งคำถามว่าเมื่อสถานการณ์เบาบางลงแบบนี้
เราจะทำยังไงที่จะเปิดช่องทางให้คนได้ทำมาหากินกันได้เพิ่มมากขึ้น
ทำยังไงให้เจ้าของกิจกรรมกิจการเนี่ยเขาได้เปิด
ดำเนินการต่อ แล้วทำให้ ลูกจ้างได้มีงานทำต่อ
ช่วงเวลาที่ผ่านมา ทุกคนก็ให้ความร่วมมือครับ
ถึงแม้ว่าการให้ความร่วมมือนั้นจะเป็นการปิดช่องทางการทำมาหากิน
ต้องหยุดกิจกรรมหยุดกิจการร้านค้าต่างเขาก็ให้ความร่วมมือ
ฉะนั้นพอถึงสถานการณ์หนึ่งที่ตัวเลขคนไข้ติดเชื้อลดลง
ตัวเลขคนเสียชีวิตลดลงรักษาหายได้มากขึ้น
กลับบ้านได้มากขึ้นคำถามนี้ก็ตามมา
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ เรื่องการทำมาหากิน
เรื่องที่จะทำให้มีรายได้คืนมาเรื่องเศรษฐกิจในครัวเรือน
จะเป็นเรื่องใหญ่จากนี้ไป ถ้าเศรษฐกิจฟุบ แล้วฟื้นยาก
แล้วซึมยาว ซึมไปอยู่อย่างนี้ยาวๆมันคือมันฟื้นยากครับ
มันฟื้นยาก สถานการณ์ณขณะนี้ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถึงแม้จะมีการผ่อนปรน ให้เปิดร้านได้ ให้ทำกิจกรรมได้
แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดครับ
ร้านอาหารร้านค้าหลายร้าน เปิดขึ้นมาแล้วอยู่ไม่ได้
ไม่คุ้มทุนครับ ปิดต่อครับ
ร้านอาหารบางแห่ง ก็ต้องเจอมาตรการที่เรียกว่ารักษาระยะห่าง
ร้านเขาเล็ก ถ้ารักษาระยะห่างนั่งกันเต็มที่
ได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่คนเคยมีเคยนั่ง
แล้วลูกค้าก็มาน้อย สุดท้ายขึ้นมา ไม่คุ้มครับ
ไม่คุ้มค่าจ้างพนักงานไม่คุ้มค่าจ้างคุก
ไม่คุ้ม ค่าซื้อวัตถุดิบ มาไว้ในร้าน
สุดท้ายหลายร้านก็ตัดสินใจไม่เปิด
เปิดขึ้นมาไม่กี่วันก็ปิดต่อ
อันนี้ก็เป็นปัญหาตามมา
สถานการณ์จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
เพราะเราจึงต้องเฝ้าระมัดระวัง
ที่บอกกันว่ากาดต้องไม่ตก
ฉะนั้น โจทย์ใหญ่ของประเทศ ของเราจากนี้ไปก็คือว่า
เมื่อโควิดผ่านพ้นไปแล้ว
ทำยังไงช่องทางการทำมาหากิน
ถึงกลับคืนมาสู่ปกติ
ทำยังไงให้คนที่ไปใช้บริการ
อุดหนุนร้านค้ากลับมาอย่างเดิม
ทุกวันนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาปรับตัวสั่งอาหารทางออนไลน์ซื้อของทางออนไลน์
ห้างเฮิ่งที่เปิดกันมาเนี่ยที่อุตส่าห์เป็นห่วงว่าระวังเถอะ เว้นระยะห่างไม่ดีเดี๋ยวจะถูกปิดไม่ต้องห่วงครับ
ไปดูแต่ละห้างเนี่ยคนเดินน้อยกว่าที่คาดกันไว้เยอะเพราะว่าคนเริ่มเคยชินกันแล้ว
ฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจซึมยาว แล้วจะยาวไปอีกนานแค่ไหนไม่รู้
คนไม่มีรายได้ คนไม่มีที่จะทำงาน ร้านค้าทั้งหลายที่เปิดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเรียกลูกจ้างกลับไปทำงานหมดนะครับ
แต่ก่อนเคยมีลูกจ้างสิบคน เปิดขึ้นมาคราวนี้เขาเรียกกลับไปทำงานแค่ สามสี่ คน เพราะเพราะคนไปที่ร้านน้อยลง
อีกครึ่งหนึ่งไม่เรียกกลับ คนเหล่านี้ก็ต้องว่างงานต่อไปหางานที่ไหนก็ไม่ได้เจอสภาพเดียวกันหมด
คำถามก็คือว่าเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ที่ได้รับมาเนี่ยนี่เดือนที่สามแล้วนะครับ หมดแล้ว
แล้วเดือนที่สี่เดือนที่ห้า ถ้าเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้ร้านค้ายังไม่เปิดยังไม่มีงานทำอยู่อย่างนี้
แล้วเขาจะทำยังไง เขาจะเอาอะไรกิน เขาจะเอาอะไรเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เศรษฐกิจในครัวเรือนจะมีปัญหาอย่างนี้ แต่ว่าตรงนี้ ก็ยากที่สุดสำหรับรัฐบาลครับ
ผมเข้าใจว่าตอนนี้รัฐบาล อยู่ในภาวะที่ตัดสินใจยากว่า ระหว่างเปิดทางให้คนทำมาหากินเต็มรูปแบบ
ให้ร้านค้าได้เปิดมากขึ้นให้คนได้มีที่ทำมาหากินมากขึ้นให้ลูกจ้างได้กลับไปทำงานมากขึ้น
แต่ ถ้ากาดตก และมันเกิดระบาดใหญ่กลับขึ้นมาอีก แล้วจะทำยังไง
ใครจะการันตีใครจะรับประกันว่ามันจะไม่เกิดสภาพนั้น
ฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องฟัง ฟังทั้งฝ่ายหมอ และฟังทั้งฝ่าย ภาคธุรกิจ
ภาคธุรกิจเขาต้องการให้คนกลับมามีช่องทางทำมาหากินกันได้เร็ว
ภาคของหมอหมอยังต้องการให้คุมเข้มเพราะ สถานการณ์มันยังวางใจไม่ได้
มันยังวางใจไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุด
หลายประเทศตอนนี้ที่หมอทวีสินหรือสื่อพยายามยกตัวอย่างให้ดู
ว่าหลายประเทศที่กาดตก อเมริกา บราซิล บราซิล อินเดีย อยู่ในสภาพเดียวกันหมดเลยครับ
อยู่ในสภาพเดียวกันหมดคือมีการระบาดอย่างรุนแรงชนิดที่ว่าสุดท้ายก็เอาไม่อยู่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคน
ที่อ่านหนังสือพิมพ์ติดตามหนังสือพิมพ์
ไม่มีภาพ มีหัวข่าวข่าวเดียวบอกว่าสหรัฐตายใกล้แสนความสูญเสียเหลือขนานับ
แล้วหนังสือพิมพ์ฉบับนี้หนังสือพิมพ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดฉบับหนึ่งในโลกเนี่ย
เอารายชื่อคนเสียชีวิตจากโรคโควิดมาเรียงเต็มพืชทั้งหน้า
ไม่พอ ไปเรียงต่อในหน้าหลังอีกไม่มีข่าวอื่นครับ
คนเห็นก็สลดใจช็อกเลยครับ ว่า นี่คือตัวเลขคนตายที่เอาขึ้นหน้าหนึ่ง
ให้ให้โลกเห็นว่าสถานะสภาพของอเมริกาก็เป็นอยู่อย่างนี้
ถัดมา ที่บราซิล เราได้เห็นภาพ เขาขุดหลุมเอ๊ขุดหลุมอะไร
ปรากฏว่าพอเห็นภาพภาพมุมสูงอ้าวท่านเห็นไหมครับ ท่านเห็นไหมครับ
ฝังศพกันอย่างนี้ เพราะบราซิลวันนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว สามแสนหกหมื่นหกพัน ราย
เป็นอันดับสองรองจากอเมริกาคนตายแล้วเท่าไหร่ครับ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ราย
เมื่อวานซืนวันเดียววันเดียวนะครับตาย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสาม ราย
วันเดียวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แปดร้อยสิบสาม ไม่ไม่ใช่หนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้า
นี่มุมหนึ่งแล้วอีกมุมหนึ่ง

ที่ญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีอาเบะประกาศ เลิก
เลิกภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศครับ เลิกภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ
ให้ธุรกิจต่างๆทยอยเปิดได้ตามปกติหลังจากการติดเชื้อลดลง
เอาภาพมาให้ดูสองมุม มุมประเทศที่เราเขาเริ่มเปิดทางให้คนทำมาหากินมากขึ้น

ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีทั้งสหรัฐทั้งบราซิล
ประธานาธิบดีบราซิลเนี่ยต้องย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง
เขาบอกกับคนว่าอย่าไปเชื่อสื่ออย่าไป
เชื่อหมอมาก อย่าไปเชื่อคนที่วิตกกังวลมาก เขาคิดว่าโควิดก็คือ ไข้หวัดชนิดหนึ่งเท่านั้นเองแล้วเป็นยังไงครับเจอเข้าไปอย่างนี้
สุดท้ายกำลังจะบอกว่า
บ้านเรา มาถึงจุดที่เป็นทางสองแพร่ง
แพร่งที่หนึ่งถ้าเชื่อหมอก็ต้องคุมเข้มต่อไป
แพร่งที่สองถ้าเชื่อภาคธุรกิจ ก็จะต้องเปิดทางให้คนทำมาหากินได้มากขึ้น
สำคัญว่าจะเอาจุดนี้มาบรรจบกัน
รักษาสถานการณ์ให้อยู่กลาง
อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกมัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลาง
ส่วนเรื่องของกระทรวงการคลังเมื่อกี้ที่คุณบุ๊กเกริ่นมาเนี่ย
รัฐมนตรีอุตมะ ก็ยืนยันว่าเรื่องของการเยียวยาภาคธุรกิจ
ขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังเดินหน้าต่อ
เรื่องของการเยียวยาเรื่องการปล่อยเงินกู้
เรื่องของการอัดเม็ดเงินลงไปในภาคธุรกิจ
เรื่องนี้มีรายละเอียดและต้องตามดูกันอีกนาน
สุดท้ายขึ้นมาก็คือว่า วันนี้ คนไทย จะต้องชั่งใจ
วันนี้คนไทยจะต้องเข้าใจรัฐบาลนะครับ
คนที่ไม่มีช่องทางทำมาหากินคนที่เดือดร้อน
เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องคำนึงให้มากว่าเขาจะอยู่ยังไงต่อ
ถ้าการทำมาหากินถูกปิดทาง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ